มากๆนะคะแต่ถามว่าอ้าวแล้วตกลงใครผิดใครถูกอะ หรือกระบะหรือมอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงมาเนี่ยแหละค่ะจังหวะที่รถกระบะกำลังจะออกตัวข้ามแยกตรงบริเวณนั้นน่ะนะคะ
ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงค่อนข้างใหญ่เลยล่ะค่ะ อยู่ใกล้ซอยหนึ่งสายสิบสามที่พื้นที่ตำบลและนะคะ
อำเภอนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยอง เหตุการณ์จากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จับภาพไว้ได้แล้วค่ะ
ว่ารถกระบะเขาพยายามไปเลี้ยวกลับมาแล้วพอกลับมาที่ต้นหัวซอยฝั่งนั้นก็คือพยายามจะข้ามแยก
ที่เขาเลื่อนรถออกมาด้านหน้าจะข้ามแยกก็เดาว่าฝั่งเขาคงจะเป็นไฟเขียว
แต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่วิ่งมาจากทางตรงซึ่งมอเตอร์ไซค์เขาบอกฝ่าไฟแดงมา
จังหวะกระบะก็กำลังจะตรงไปมันก็เลยเกือบแบบเส้นยาแดงผ่าแปดที่เกือบจะชนกัน
ทีมข่าวของเราไปดูในจุดเกิดเหตุหน่อยเขาบอกว่ามีรถยนต์หลายคันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์พยายามจะขับฝ่าสัญญาณไฟด้วยความเร็ว
และจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมากมากเจ้าของอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ชื่อว่าคุณพี่เล็กนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นอาสากู้ภัยด้วย
สี่แยกนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะเพราะคนขับขี่นี่แหละไม่เคารพกฎจราจร
ฝ่าไฟแดงบางคนก็พยายามจะลักไก่กับรถก็มี
คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยู่ในบริเวณนั้นแล้วต้องใช้เส้นทางนี้
ใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นก็แล้วกันนะคะ
สำคัญเราว่าการเคารพกฎจราจรแค่นั้นก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุละ
เพราะชาวบ้านเขาก็ฟ้องมาว่าตรงจุดนี้ คนชอบฝ่าฝืนกฎกันเยอะนะครับ จริง ใช่ค่ะ